ลูกหลานแต่งเมน

อลังการงานสร้างด้วย พืชผักผลไม้ครับครับ
โอ้โหเพราะว่าคุณแม่ชอบ

รัวก็เลยแต่งเมนให้ประดับตกแต่งให้ใช่ไหมครับ?

ช่วงบ่ายวันอังคารที่ผ่านมาของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ
บรรดาลูกหลานและญาติได้จัดขบวนเคลื่อนศพนางประโยชน์
รำพนีนินวัยหกสิบสองปี
มาประกอบพิธีชะปนกิจศพที่เมนวัดชูประสาสนารามนะครับ
ในตำบลยางจังหวัด สุรินทร์นะครับในพื้นที่ของอำเภอศรีขอรภูมิ
หลังจากเสร็จพิธีตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านครบเจ็ดวันเจ็ดคืน
แม้บรรยากาศในงานจะมีความเศร้าโศก
แต่เมื่อหันมาดูที่เมนกลับพบความแปลกตาเป็นอย่างมากครับ
ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ประดับตกแต่งนะ
ใช่ครับผมเมนที่ประดับตกแต่งด้วยไม้นะครับ
มีกล้วยไม้สีม่วงรอบเมนแล้วก็มีพืชผักผลไม้
ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือข้าวโพดถั่วฝักยาว
แครอทแตงกวามะนาวมะระก่อด้วยนะครับ
รวมถึงสับปะรดมาประดับตกแต่งจัดเรียง
อย่างสวยสดงดงามพร้อมกับหวดนึ่งข้าวเหนียวด้วยครับ
นางสาวรุจิรารำพนีนินลูกสาวของนางประโยชน์ก็เล่าว่า
แม่เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวเป็นอย่างมาก

ประดับตกแต่งเมนเผาศพแม่ด้วยพืชผักผลไม้
เพื่อจะได้ประโยชน์มากกว่าประดับดอกไม้เฉย
พอเสร็จงานก็จะให้ผู้มาร่วมงานนำกลับไปประกอบอาหารต่อไปได้เลย

นอกจากนี้นะครับในงานยังมีการโปรยทาน
เป็นมะนาวกับหอมหัวใหญ่จำนวนสามหาบ
รวมกันแล้วก็หลายร้อยลูกครับ
เก็บมะนาวและหัวหอมใหญ่ได้
ก็นำมาแลกเงินรางวัลกับเจ้าภาพได้หนึ่งลูกแลกได้หนึ่งร้อยบาท

นางสาวรุจิราบอกว่าเวลาแย่งกันเก็บบางทีมะนาวแตก

ทำให้มีกลิ่นหอมของมะนาวและหัวหอมอบอวนไปด้วยนะครับ
แล้วก็ทั่วบริเวณก็หอมหมดแล้วครับผม
กับกลิ่นการปรุงอาหารเป็นการทำให้แม่ที่ชอบทำอาหาร
อย่างมากเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งแม่ไปสู่สุขติครับ